Welcome to วงการ TikTok แบบเต็มตัวนะคะสำหรับพี่ธัญญาไม่เล่นไงไหวอะเพื่อนไปไกล
ดนั้น ชวนกันเต้นชวนกันหา วาวซ่าเป็นไรคนเพีย ก่อนหน้านั้นน่ะก็ได้ลูกสาวคนสวยน้องลียาช่วย train คุณแม่ อาเป๊ะอยู่นะ แต่ไฮไลท์อยู่ตรงเนี้ยกับสามีคุณพี่เป๊กก็ไม่เว้น
รีวิวจ้างเด็กเอ็นไปกินข้าวเป็นเพื่อน
เออปกติน้องก็ค่าตัวชั่วโมงละ สองพันห้าร้อย บาทนะจ๊ะ
พอดีน้องไม่ว่างก็เลยต้องจ้างลุงแทน

อันนี้ลุงก็มากินข้าวเป็นเพื่อนเฉยเนาะ
แต่ว่าดูแล feel แฟน
Take care เอาใจอย่างดีจ้ะ
เออลุงก็มีจุ๊บด้วยอะจ้ะ
ก็กลัวฟันปลอมลุงจะหลุดใส่
แต่ก็ไม่เป็นไรอะเนาะค่าตัวถูก

ก็บอกไว้ก่อนเลยนะคะว่า
นี่ถ้าไม่ใช่พี่ธัญญาก็ไม่มีใครกล้าแกล้งพี่เป๊กแบบนี้ค่ะ
เจาะแจ๊ริมจอ